มีคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้คัตเตอร์เนี่ยไปจี้เด็กนักเรียนหญิงวัยสิบหกปี
จะล่วงละเมิดทางเพศเขา แต่ว่าน้องเนี่ยเขาขัดขืนแล้วก็เอาตัวรอดมาได้นะฮะ โอ้โห
ได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องไห้เลยนะ

โอ้นี่กลางวันแสกนะ ค่ะ

ตรงนี้เป็นแถวโรงแรมแห่งหนึ่งในซอย
ภูมิวิจิตรนะฮะถนนพระรามสี่นะครับ
แขวงพระขนงเขตคลองเตยกรุงเทพ
โมงเย็นของวันนี้นี่เอง

ชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
นี่ตรงซอยนี้เลยนะฮะ คือ
คือถามว่ามันเปลี่ยวไหมเนี่ยห้าโมงเย็นตรงนี้

นี่กล้าก่อเหตุอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เพราะว่าสองข้างทางเป็นบ้านคนตลอดเลยนะคะ
ไม่ได้เป็นที่แบบรกร้างหรืออะไรด้วย
ก็นี่นี่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะ
นี่เขายืนอยู่แล้วเขาถ่ายคลิปนะค่ะมีคนเห็นเหตุการณ์
ก็แจ้งสอนอคลองตันนะฮะให้มาตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าน้องนักเรียนหญิงคนนี้เนี่ย
ถูกคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยล่อลวงมานะแล้วก็ใช้คัตเตอร์จี้
เพื่อจะล่วงละเมิดทางเพศคือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงน้องอยู่ในอาการตื่นตนกนะครับ
ร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายด้วย น้องบอกว่าน้องอาศัยอยู่ในซอยนี้นี่แหละ
เมื่อเช้าเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์รับจ้างพาน้องไปส่งที่โรงเรียน
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเรียกแกรปหรือว่าเรียกอะไรหรอกนะ เวลาจะกลับบ้านเนี่ย
ทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเลิกเรียนเนี่ยเดี๋ยวเขามารับ ก็เหมือนเหมือนมันเหมือนกับผูกผูกรถรับส่งไปโรงเรียนอะใช่ไหม
น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรียกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ ตอนที่เลิกเรียนนะครับ
คนร้ายก็มารับนะระหว่างทางก็เลี้ยวพาเข้าโรงแรมเฉยเลย แล้วใช้คัตเตอร์เนี่ยจี้คอน้องด้วย
ฉุดกระชากจนล้มลงกับพื้นจนน้องเนี่ยบาดเจ็บแล้วคนร้ายก็ยังเอาโทรศัพท์มือถือน้องไปเครื่องหนึ่งด้วย
แต่น้องเนี่ยวิ่งหนีมาได้ ตำรวจก็พาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเพื่อตรวจร่างกายนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างอ้วนผิวดำแดง
ใส่เสื้อวินหมายเลขสี่สิบเอ็ด นี่นะฮะ เป็นคลิปมากกว่า นี่นะฮะ ค่ะ
ก็ยืนยันตัวบุคคลผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะว่าเป็นใครนะครับผู้ก่อเหตุนี่คนนี้ฮะ
ขี่จักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นจริงค่ะแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย นี่ตำรวจต้องไล่ติดตามตัวเลยนะฮะโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะ นั่น ค่ะ
น่ากลัวจริงจริงช่วงค่ำที่ผ่านมาครับแม่ของน้องนะฮะเด็กหญิงเด็กนักเรียนผู้เสียหายเนี่ย
อายุเพิ่งสิบหกนะฮะน้องเนี่ยคุณแม่พาน้องไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
ที่สอนอคลองตัน คุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรา ได้คุยกับคุณแม่ของน้อง
คุณแม่บอกว่าเมื่อช่วงเย็นเนี่ยมีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวถูกวินจักรยานยนต์ไล่ทำร้าย
ไปถึงก็เห็นลูกสาวเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่มีบาดแผลเต็มตัวเลยเป็นแผลถลอก
ลูกเล่าให้ฟังบอกเมื่อเช้าเนี่ยนั่งวินคันนี้ไปโรงเรียนไม่เคยรู้จักไม่เคยนั่งคันนี้มาก่อน
ถึงโรงเรียน วินคันนี้บอกตอนจะกลับบ้านไม่ต้องไปเรียกแกรปไม่ต้องไปรอรถที่ไหนอะไรยังไงนะ
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้โทรเรียกได้เลยไม่ต้องรอนาน แล้วก็ถามลูกสาวว่าโรงเรียนเลิกกี่โมง
ทีนี้ด้วยความที่ลูกสาวก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่าจะเป็นมิจฉาชีพเป็นคนร้ายอะไรยังไง
ลูกสาวก็บอกโรงเรียนเลิกบ่ายสามครึ่ง ถึงเวลาเลิกเรียนลูกสาวออกมาหน้าโรงเรียน
คือไม่ต้องโทรเรียกเลยไอ้วินคนนี้มันมาจอดรถรอแล้ว ไม่ต้องโทรเลย
น้องไม่คิดอะไรก็ขึ้นรถวินเพื่อจะกลับบ้าน มาถึงปากซอยตรงเนี้ยที่เกิดเหตุเนี่ย
ปกติบ้านน้องต้องเลี้ยวซ้าย วินคันนี้มันเลี้ยวขวา ลูกตกใจเลยตอนนั้น
บอกพี่เลี้ยวผิดทางพี่เลี้ยวทำไมทางนี้ วินคนนี้บอกลืมของเดี๋ยวพี่เข้ามาเอาที่บ้านหน่อย
ลูกสาวบอกตอนนั้นเริ่มใจคอไม่ดีแล้วยังบอกเลยว่าพี่จอดรถเดี๋ยวหนูเดินกลับบ้านเอง

เขาพาไปบ้านเขาจอดตรงหน้าบ้านเขาแล้วบอกว่าลืมของ
ลูกสาวก็รู้แล้วเริ่มแปลกเลยว่างั้นเดี๋ยวจะเดินกลับเอง
ลูกสาวก็เลยจะเดินกลับหันหลังปุ๊บมันมาล็อกคอ
แล้วเอามีดคัตเตอร์มาจี้คอบอกว่ามึงอยากตายเหรอ
ทีนี้เขามาล็อกคอใช่ไหม ลูกสาวก็พยายามสะบัดแล้วก็วิ่งหนี
วิ่งหนีแล้วก็ล้มที่เขามีรอยที่แผลที่เขาอะค่ะ
ล้มแล้วเขาก็มาจับแล้วมาตีมาตบ
แล้วเขาก็ขาดตกเลยค่ะแล้วเขาก็ร้องขอให้คนแถวนั้นช่วย
แล้วคนแถวนั้นก็ออกมาดูแต่ไม่มีใครช่วย

มันบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องผัวเมีย
เลวเนอะแบบเด็กนักเรียนนะคะ

ไปอ้างกับชาวบ้านที่เห็นบอกเป็นเรื่องผัวเมีย คือความจริงเด็กเยาวชนอย่างนี้เนี่ย ยังไงมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้พาเข้าโรงแรมแต่ว่าจะพาเลี้ยวเข้าบ้านตัวเอง

คือคุณแม่ของน้องบอกว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยจิตใจย่ำแย่มาก
หวาดภาวะมากนะฮะมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
ข้อมือเนี่ยเหมือนกับคล้ายจะหักด้วยซ้ำ

เพราะว่าตอนที่สะบัดหนีอะไรพวกนี้ถูกดึงถูกฉุด
คนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าวินจักรยานยนต์คนนี้เป็นวินกลางซอยนะ
แต่ไม่ค่อยมาขับวินหรอกนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ
ก็เพิ่งมาทราบข่าวกันเหมือนกันนะ
แล้วก็วินคนนี้ก็เหมือนที่ตำรวจบอก
เคยมีประวัติติดยาเสพติดเสพยาเสพติดนะ
เคยทำร้ายร่างกายแม่ของเพื่อนลูกสาว
จนเขาต้องเลิกลากันไปเพราะว่ามีลูกสาว
แต่ว่าไปเป็นแฟนของแม่ของเพื่อนลูกอะไรประมาณอย่างนี้

เรื่องต้นจากการตรวจสอบตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ชื่อนายสมศักดิ์แจ้งสัตว์ขี่จักรยานยนต์หมายเลขสี่สิบ
ชุดสืบสวนกำลังไล่ติดตามตัวอยู่ อ่า
เผื่อใครพบเจอนะหรือ ถ้าไม่ใช่
เขาเอาเสื้อผมไปใส่ หรืออะไรยังไงก็ไปหาตำรวจหน่อยก็แล้วกัน